มีเหตุการณ์ที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เกาะตรุเตาจังหวัดสตูน
แล้วก็ไปที่ชายหาดที่เขาเรียกว่าเกาะหินงาม
แล้วก็หยิบหินติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
คือทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ยมักจะส่งมาคืน

คือเหมือนข่าวเดิมที่เคยเล่าไปเลยอะ
มาคืนอีกแล้วนะฮะนี่เป็นชาวต่างชาตินะครับที่ส่งหินมาคืนนะฮะ
เรื่องราวนี้ได้รับการเปิดเผยล่าสุดจากเพจเฟซบุ๊กของอุทยานแห่งชาติตรุเตาจังหวัดสตูน
นี่ครับได้โพสต์ภาพของก้อนหิน แล้วก็จดหมายหลายฉบับเป็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ส่งกลับมายังอุทยานแห่งชาติตะรุเตานี่ฮะ โดยบอกว่าเพราะเหตุใดที่หลาย
ไปเจออะไร นะจะต้องมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างไม่งั้นโอ้โหจะถึงขั้นต้องส่งไปรษณีย์ ข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาที่ประเทศไทยเหรอ หรือคนไทยเองยังต้องแบบโอ้ โห กลับเอาไป คืนอะนะครับ ค่ะ นั่นน่ะสิ ยังต้อง คืน ใช่
จดหมายที่นักท่องเที่ยวเขาส่งคืนมายังอุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะตะรูเตาเนี่ยนะเขาเขียนจดหมายมาด้วยนะเป็นภาษาอังกฤษ
ผมแปลมาให้แล้วผมอ่านแล้วผมก็แปลเรียบร้อยแล้วนะ

หลังจากที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วงวันหยุด

และได้นำหินไปเป็นที่ระลึกด้วย
เนื่องจากไม่ทราบว่าทางอุทยานห้าม
และเมื่อนำหินออกไปทำให้ทั้งเขาและครอบครัว

สูญเสียเงินและปัญหาต่างมากมาย
ทำให้เพิ่งรู้ว่าที่เกาะหินงามเป็นสิ่งที่ห้ามเอาออกไป
สำหรับหินที่เกาะหินงามเพราะมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะหินงาม

ใครเอาไปก็จะเจอแต่ความโชคร้าย
จึงส่งคืนให้กับทางอุทยานเพื่อฝากเอาไปคืนที่เกาะหินงาม
พร้อมกับขอโทษที่นำหินกลับประเทศไป

สูญเสียเงินกับปัญหาต่างมากมาย
แล้วหินเนี่ยมีหลายก้อนหลายสีหลายชนิด

คือถ้าหากมองไกลที่เกาะแห่งนี้

มันคือก้อนหินกลมมนสีเทาดำ

จนมันกลมมนต์ แล้วก็เป็นสีดำแวววาวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวไปชม
แต่หลายคนมักจะหยิบติดไม้ติดมือกลับไป มีเรื่องราวที่ถูกกล่าวขานกันมานะครับ
ว่าหินทุกก้อนบนเกาะหินงามต้องคำสาปของเจ้าพ่อตรุเตาเอาไว้
ใครเอาหินเหล่านี้ออกไปต้องมีอันเป็นไปมีคำสาปของเจ้าพ่อตรุเตา
เขียนไว้เลยบอกว่าผู้ใดบังอาจเก็บหินจากเกาะนี้ไปผู้นั้นจะพบแต่ความหายนะนานาประการ
จะกลับไม่ถึงบ้านจะประสบอุบัติเหตุ จะหลุดพ้นจากหน้าที่การงาน
จะพบภัยพิบัติไม่มีที่สิ้นสุด

จนตอนนี้ทางอุทยานเขาต้องทำเพิ่ม

เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่งมา